แก๊งคอร์เซนเตอร์ตอนนี้อย่างที่น้องมิ้นบอก
คนจิตแข็งหน่อยรอเลยโทรมาโทรมาโทรมา

แต่กรณีนี้ฮะโทรมาจริง
แล้วก็คราวนี้จะมาหลอกใช่ไหม
เลยบอกว่าขอไปทำงานด้วยได้ไหม
ทำงานในทุกวันเนี่ยเงินก็ได้น้อยงานก็หนัก
ขอไปเป็นแก๊งคอลเซ็นเตอร์ด้วยได้ไหมอะเอาลองฟังดูฮะ ยังไงยังไง วันหนึ่งมึงหลอกได้เยอะไหม
กูอยากเข้าร่วมโครงการนะมึงวะ เอา เอาเลยดีเรื่องจริงเลยกูอยากได้ตังค์กูขาย
ของกูเหนื่อยมากเลย ก็ใช่ไงกูถึงคุยกับมึงนี่ไง

กับมึงดีกว่า เอามึงอยู่จังหวัดไหน กูอยู่เชียงใหม่ เชียงใหม่ไกล แล้วกูต้องย้ายไปอยู่ที่ไหน
ระยอง
โหระยองเหรอมึงมีบ้านพักให้กูเปล่า

พัทยากูมีมีบ้านญาติพอนอนฟรีได้อยู่
มีมีพักมีของกินได้ดี เฮ้ยเฮีย

คือหลอกหลอกได้เท่าไหร่ได้เป็นเปอร์เซ็นต์หรือยังไงวะ

เอาจริงจังนะจริงจังมึงอย่าหลอกกูมึงอย่าต้มตุ๋นมึงอย่าให้ความหวังกูดิ
มึงคิดว่ากูเป็นเพื่อนมึงก่อนตอนเนี้ย

เออมึงต้องคิดว่ากูเป็นเพื่อนมึงก่อนแล้วมึงก็พูดความจริงกับกูมึงอย่าให้ความหวัง
กูทำเนี่ยเขาจ้างกูตักแกงวันละสามร้อยโคตรเหนื่อยเลย
เออให้กูมาตักแกงวันละสามร้อยตื่นแต่ตีห้า
เสร็จกี่โมงสี่โมงเย็นแถมกูต้องมานั่งล้างของให้ด้วย

ตอนนี้งงงงไปหมดอยากเข้าร่วมโครงการ

เฟี้ยวอยู่นะนี่พี่เขาเป็นสายให้ตำรวจป่ะเนี่ย

พี่เรียนจิตวิทยามาหรือเปล่า
คิดคิดคิดว่าเป็นเพื่อนก่อน คิดว่าเป็นเพื่อนก่อน อย่าเพิ่งหลอกกันเออว่ะ
ด้วยข้อความต้องเจอแบบนี้มิตรภาพระหว่างสาย
เพราะเขาไม่ยอมถูกหลอกแถมยังขอเข้าร่วมทำงานกับโครงการนี้ด้วย
นี่แหละครับคือเขาบอกว่าอ้างต่างนานาเนี่ยทำงานค่าแรงขั้นต่ำวันละ๓๐๐
ตักแกงล้างของตั้งแต่ตีห้ายันสี่โมงเย็น

เคลิ้มดันมาเห็นอกเห็นใจพี่เขา

ถึงขนาดบอกเลยนะอยู่ระยอง
น้ำเสียงพี่แกคงจริงใจคงเหนื่อยจริงไง
นะฮะมาเลยมีที่พักฟรีข้าวกินฟรี
หลอกคนได้หลักล้านบาทนะฮะ
คนเข้าไปชมคลิปก็ชอบใจนะครับ

เช่นโทรมาหลอกสุดท้ายต้องระบากหางานให้
บางคนบอกพลิกวิกฤตเป็นโอกาส
จากมิจฉาชีพสู่มิตรภาพก็มี

ถ้าคิดมุกจะหลอกแก๊งคอร์เซนเตอร์